สำหรับประเด็นแรกของไทยรัฐเจาะประเด็นไปดูเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ชลบุรีนะคะ
มีชายวัย สี่สิบสี่ ปี ขี่รถจักรยานยนต์เปลี่ยนเลนกระทันหันค่ะ
แล้วก็ไม่ได้เห็นนะคะว่ามีรถบรรทุกขับมาด้วยความเร็วก็ถูกชนจนล้มลง
จากนั้นรถก็ทับร่างจนเสียชีวิตเลยนะคะ ติดตามเหตุการณ์นี้พร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆในรายงานค่ะ

ปรับปรุงผิวจราจร รถกระบะคู่กรณีขับสวนทางมาเสียหลักข้ามเลน
พุ่งมาชนด้านหน้ารถของตนเองอย่างจังจนพลิกตะแคงดังกล่าว
เจ้าหน้าที่เตรียมสอบปากคำคนขับรถทั้งสองคันเพื่อหาสาเหตุอีกครั้ง
ที่จังหวัดพยาวเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักชนต้นไม้ร่องกลางถนน
สายเชียงรากนครสวรรค์ในพื้นที่บ้านแม่ตำเมืองชุม
ตะบนแม่ตำอำเภอเมืองพยาวทำให้ด้านหน้ารถกระบะพังยับเยิน
และมีผู้บาดเจ็บห้าคนกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
นายอรุณศรีชัยประหลัดอายุหกสิบสองปีคนขับรถกระบะระบุว่า
ตนเองกับญาติอีกห้าคนขับรถมาจากจังหวัดหนองบัวลำพู
พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีอาการหลับใน
จึงเสียหลักชนต้นศักดิ์ร่องกลางถนน
เพราะดีที่ญาติได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
กล้องหน้ารถกระบะบันทึกภาพขณะขับไปตามถนนสายชายภูมิหนองบัวแดง
ตำบลห้วยต้อนอำเภอเมืองชายภูมิ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุจู่มีรถเก๋งสีดำ
ข้ามเลนมาชนประสานงาอย่างจัง
อุบัติเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นใกล้กับทางเข้าหมู่บ้านโปร่งคลองใต้
ทำให้ด้านหน้ารถทั้งสองคันพังยับเยิน

พบคนขับและผู้โดยสารที่นั่งมาด้วย
ได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งหมดเจ็ดคน

กู้ภัยต้องรีบนำตัวออกมาและประถมพยาบาล

มาเจ็ด มาเจ็ดคนใช่ไหม

ไม่พี่มันก็มาปกติ

รถเก๋งคันนี้เบียดมาใส่เบียดออกมาเหมือนเขาหลับในหรือเปล่า

ส่วนรถเก๋งที่มีนายกิติพลนามวงชาวกาญจนบุรีเป็นคนขับ

กู้ภัยนำตัวผู้บาดเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาล

เจ้าหน้าที่จะเชิญคู่กรณีมาสอบปากคำอีกครั้ง